เคราะห์ปกติเวลาทำพิธีเราจะต้องเดินทางไป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่วัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาทำพิธี
แต่คุณรู้หรือไม่ว่านี่คือมิติใหม่แห่งการอาบน้ำมนต
เพราะมันเป็นการอาบน้ำมนต์แบบออนไลน์ค่ะ
น้องใบตองทำอะไรอะทำไมต้องเอาน้ำไปราดกระดาษอย่างนั้นด้วย
เอ้าก็นี่ไงเป็นการแบบพ่นไฟปัดเป่าสิ่งไม่ดีไง
เห็นไหมเหมือนเป็นการแบบรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์
ไล่สิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกไป
แต่การรดน้ำมนต์แบบนี้เขาเรียกการรดน้ำมนต์แบบออนไลน์
ออนไลน์ ใช่ ออนไลน์คือคุณไม่ต้องไปเลยอะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังก่อนนะ
ไปที่อาสมสถานบ้านบารมีครูนะคะอยู่เลขที่แปดทับหนึ่งหมู่หกบ้านฝากพอง
ตำบลกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นี่

สมแห่งนี้มีครูหมอชะยันโตเดี่ยวแสนลีมุณีหมื่นแดน
เป็นเจ้าของครับแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการทำพิธีสะดอก
เคราะห์อาบน้ำมนต์ไฟแบบออนไลน์ทำให้กับลูกศิษย์ค่ะ
เขาติดต่อมาให้ทำพิธีให้จากประเทศซิงคโปร์

เนื่องจากว่าลูกศิษย์มีอาการแพ้ผื่นคัน
การทำพิธีเนี่ยเพียงแค่ให้ลูกศิษย์ส่งรูป
วันเดือนปีเกิดเอามาให้อาจารย์
จากนั้นก็ทำพิธีซึ่งทำเหมือนกับว่าเขามาถึงที่นี่จริง
เห็นไหม เท่าที่ผมสังเกต

ไม่แน่ใจตอนทำพิธีเขาไลฟ์สดไปด้วยไหม
คือเขาถ่ายแหละดิฉันว่าเขาคงตั้งใจจะถ่าย
เพื่อส่งไปให้ลูกศิษย์ดูว่าเขาทำพิธีนะคะ
เขาเริ่มจากการเป่าไฟหรือเป่ายันเกราะเพชร
แล้วก็สวดสวดมนต์ธรณีสารน้อยและธรณีสารใหญ่

ก็จะมีการสวดคาถามงคลจักรวาลน้อยด้วย

ครูหมอชายันโตบอกว่าพิธีแบบนี้ตัวเองก็ไม่เคยทำมาก่อน
ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแล้วกันว่าจะให้เท่าไหร่
และอีกสองวันต่อมา ยังไง
ลูกศิษย์ก็ติดต่อมาหาพร้อมกับบอกอาจารย์ว่า
ผื่นคันของเขาหายไปแล้วคุณ
หายว่าสั้น และดีขึ้นด้วย

แต่ทางอาจารย์อยากแนะนำว่า
ถ้าเกิดคุณอยากทำพิธีอย่างนี้เห็นไหม

เพราะว่ามันอาจจะทำให้รู้สึกขัดความรู้สึกคนที่ดู

ใช่ไหมแล้วมันจะไปถึงคนที่เขาอยากรับหรือเปล่า มันก็แล้วแต่ความเชื่อความพึงพอใจของทั้งสองฝั่ง
เขาอาจจะอยู่ไกลไงแล้วอาจจะต้องการแบบเดี๋ยวนี้ที่พึ่งทางใจ
ไม่มีโอกาสที่จะบินมาเมืองไทยเพราะว่าเขาติดต่อมาจากสิงคโปร์
ก็เลยแบบงั้นทำพิธีให้ก่อนได้ไหมตอนนี้เลยได้ไหมเอาเอาชื่อวันเดือนปีเกิดเอารูปภาพไปก่อน
ทำให้ก่อนได้ไหม น้องใบตองสังเกตดูภาพนั้นให้ดี
ทำไมคะ ที่เขาทำการเป่าไฟพูดพูดพูดพูดอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพอีกสักทีนะ
ไม่แน่ใจใครเอาหน้าผมไปติดเอาไว้หรือเปล่า
ถ้าเป็นหน้าคุณเขาเอาไฟแชคจุดเลยค่ะไม่พ่นใส่หรอก
จุดเผาหน้าผมใช่แล้วไม่ต้องลดน้ำ
ไม่ต้องค่ะคุณจะเอาอะไรโยนลงไปไหม เกลือพริกอะไรเอาไหม
ไม่ใช่เผากงเต็ก น้องใบตองเอาดี
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นพิธีที่เขาทำแล้วสบายใจแต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคลนะจ๊ะ จ้า